ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

สวัสดีครับ

เรามีนัดกันกับความสนุกสนานนะครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้

สู้ชีวิต
เมื่อใดก็ตามที่ร้องครบสิบ

หนึ่งล้านบาทครับ มีทุนให้คุณ
ไปสู้ชีวิตไปแก้ปัญหาชีวิตของคุณ
ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรสูงสุด
ล้านบาทถ้าคุณทำได้เพลงร้องเพลงลูกทุ่ง
ให้ถูกต้องตามที่เขาแต่งมาแต่แรก

ก็มีคนทำได้แล้วรับไปแล้วนะครับ

เรามาดูซิว่าผู้ที่จะมาสู้ชีวิตกันในรายการของเราในวันนี้เขาเป็นใครนะครับ
ชีวิตของเขาเนี่ยยิ่งกว่านิยาย
ใครเคยอ่านนิยายมาแล้วเนี่ยหาว่าน้ำเน่าเนี่ยชีวิตของเขาเนี่ยกว่านั้น
เพราะมีสารพัดปัญหาที่ไม่น่าคิดว่าจะเกิดขึ้นกับชีวิตเขาได้

งั้นเดี๋ยวไปดูภาพชีวิตของเขากันก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะกับหนุ่มเหนือคนนี้ค่ะ

ผมชื่อเพิ่มพูนนามสกุลบุญโรจน์ครับ
ชื่อเล่นชื่อเบิ้มอายุ สี่สิบเจ็ด ปีครับ

พี่เพิ่มพูนเป็นคนใจเย็นเป็นคนใจดี
พี่เพิ่มมูลเขาเป็นคนรักครอบครัว รักลูกรักเมีย
เป็นคนอารมณ์ดีแล้วก็ขยันทำงาน
แกไม่เคยแบบจะเรียกงานนะแกทำได้หมด
ก็ทุกวันนี้พี่พุ่มพวงเขาทำงานหนักก็เพื่อลูกเพื่อเมีย
ชีวิตครอบครัวของผมนี่มัน เหมือนกับ

เพราะว่ามันโดนมรสุมมาหลายลูกมากครับ
มันล้มลุกคุกคานครับครั้งแล้วครั้งเล่าครับ
มรสุมที่หนักๆแล้วก็ยังลืมไม่ได้ได้มาหลอกหลอน
ก็คือตอนที่ไฟไหม้ครับตอนนั้นที่เราเสียใจกันมาก
เพราะว่ามันเป็นเงินก้อนแรกนะครับที่เราร่วมกันทำงานมา
แล้วเราเก็บหอมรอมริบตอนนั้นเราตั้งความหวังไว้มากว่า
เราจะสร้างครอบครัวร่วมกัน ก็พอจะเห็นทางอยู่ลำไร
พอจะมีความหวังเนี่ยสมหวังก็มาโดนไฟไหม้
ก็ไปหมดเลยครับ ทั้งเงินทั้งของ

กิ้งไปค่ะประมาณสามสิบกว่าเมตร
หัวแกกระแทกกับแฮนด์รถอย่างนี้ค่ะ
มันเจาะเข้าไปในกลางหัวเนี่ย
ตอนนั้นเลือดออกเยอะมากแล้วมันพุ่งกระจายเลย
แล้วก็ไปโรงพยาบาลก็ไม่ได้นอนโรงพยาบาล
เพราะว่าเตียงเต็ม
หมอเขาก็เย็บแผลให้ที่หัวประมาณสิบกว่าเข็มค่ะ

Year.
แล้วก็สภาพร่างกายก็ไม่ดีไม่สมบูรณ์ตอนนี้
โดนไม้ตีจนแบบมันมันเป็นแผลลึกเข้าไปเลย
แล้วก็เลือดมันก็สาดออกมา

เขาก็ได้แค่ฉีดยากับกินยา

ก็สงสารเขาไม่รู้จะทำยังไง
มรสุมชีวิตนี่มันถั่งโถมเข้ามาเนาะ

มาเจอมอเตอร์ไซค์เกี่ยวล้มอีก

ไม่ต้องทำงานน่ะ เดี๋ยวพี่จะหาเลี้ยงเอง ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของคุณเพิ่มพูนนะครับหนุ่มล้านนานะครับค่ะ
คุณป่าคิดว่าคนเราจะสามารถรับมรสุมชีวิต
ครั้งใหญ่ได้กี่ลูก

สักลูกหนึ่งก็น่าจะพอแล้ว
คนนี้ครั้งใหญ่เลยนะ

เดี๋ยวเราไปถามเขากันว่า
มรสุมใหญ่ที่สี่ลูกที่ว่าตรงนี้

หนุ่มล้านนาผู้ฟันฝ่ามรสุมชีวิตครับ

สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีค่ะคุณ ตรงกลางนี่เลยนะ คุณ ค่ะ

ครัวของคุณเพิ่มภูมิครับ

สวัสดีครับ

มันก็ไหม้ทั้งตัก

มันไหม้ทั้งห้องเลย

นั้นไป นั่งหน้าบ้าน

ไฟอะค่ะ ก็ไม่รู้

ไหม้หมดเลย ไฟไหม้หมดแล้ว

นั้น แล้ววัน ก็เกือบหมดอะค่ะ

สองทุ่มแล้วเขาก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมคนมาเต็มบ้านเนี่ย
ตอนแรกผมก็ตกมันกำเมืองมันฮ้องมันตกสเกิร์ตเนาะ
ตกตะลึงเราก็ทำอะไรไม่ถูกอารมณ์แรกคือเราโกรธก่อน
ก่อนพี่พูดกับภรรยาคำแรกพี่พูดว่าอะไร
หลังจากรู้ว่าบ้านไฟไหม้ บอกว่าทำไม ทำไมต้องประมาทด้วย
ทำไมปล่อยให้ไฟมันไหม้ก็ผมด่าเมื่อด่าไม่กี่คำครับ
ดามพี่คำผมก็ออกออกบ้านก็ไปนู่นเลย เรา ครับ ไปเลย
คุณพี่ตอนนั้นใจเราเป็นยังไงเราเป็นต้นเรื่องตรงเนี้ย
ก็เสียใจค่ะก็ร้องไห้ก็ไม่รู้จะ ทำไงดี
คิดอะไรไม่ออก แล้วก็แกกลับมาก็เกือบจะเที่ยงคืน
แล้วเนอะ ก็เลย นั่งพูดกันก็ แกก็ร้องด้วยก็ไม่ ไม่รู้จะทำไงอะอืม
ก็เลยแบบเริ่มต้นใหม่เนาะคืนนั้นแหละไม่ได้หลับทั้งคืน
ต้องเอาที่นอนอะไรเสื้อผ้าเหลือเหลือติดตัวชุดเดียว
พี่ทะเลาะกันอยู่นานไหมเรื่องเนี้ย ไม่นานค่ะแต่ว่าก็มันก็อยู่ในใจตลอด
อืมหลังจากนั้นพี่เพิ่มภูมิทำใจให้อภัยภรรยาคนนี้ได้ยังไง
ก็แรกผมโกรธก็หลายวันอยู่โกรธนะครับ
คือเราไม่รู้ไม่อยากจะทำอะไรละ แต่ ผมโกรธอยู่ประมาณสองสามวัน
ผมก็คิดว่าถ้าผมขืนไม่ทำอะไรเนี่ยของที่เรารับเข้ามานี่
ยิ่งจะขายไม่ได้เลยก็ทำไปด้วยก็โกรธไปด้วยครับ
เหตุการณ์นั้นค่ะพี่เพิ่มภูมิพี่หมดทรัพย์สินของตัวเองไปเท่าไหร่
แล้วพี่ติดหนี้ทำให้เราเกิดหนี้เกิดสินจากเรื่องนั้นไหม
ตอนนั้นก็ทั้งสร้อยทั้งเงินก็ประมาณห้าหมื่นกว่าครับ
แล้วมรสุมลูกที่สองที่พี่ว่าคืออะไรคะ
ก็มาอยู่มาช่วงหนึ่งก็ ผมก็โดนรถชน

เป็นรถหกล้อครับก็ผมก็ขี่ไป

ก็เลยเกือบจะถึงห้องที่ผมเช่าละแล้วก็ตีแซงขวาขึ้นไปครับ ค่ะ
พอเขาเห็นเราตัดเข้าเนี่ยเขาว่าเราไปอะไรเขาอะ
เขาไม่พอใจ อ๋อหาว่าปาดหน้า
ครับเขาก็มาเลยมาครับ เบียดท้ายใส่ผมก็ผมก็กระเด็น
ชนหลังจากนั้น ตั้งใจชนเลย
ตำรวจเขาก็มายืนดูที่เกิดเหตุเขาบอกว่าไม่น่ารอด
เพราะว่าผมกิ้งไปประมาณยี่สิบห้าเกือบสามสิบเมตรครับ
ผมกิ้งไปปุ๊บผมได้สติผมก็ลุกขึ้นยืน
ยืนมันก็เอ๊ะอะไรมันมาตกมาแถวตัวเรา

คือพุ่งเหมือนน้ำผู้อย่างเงี้เหรอยิงขึ้นไปบน
ยิงปู๊ดก็เต็มนี่เลย
ก็เราก็ไปโรงพยาบาลเขาก็เย็บให้

กลับบ้านเลย กลับบ้าน ไม่ได้เอ็กซเรย์สมองไม่ได้ทำอะไรไม่ได้สแกนอะไร
ไม่ได้ครับตั้งแต่นั้นมาผมรู้สึกว่าความจำผมมันไม่ค่อยดี

คือรักษากันเรื่อยไม่ถึงกับฟอกนะครับ
ก็ช่วยจ่ายนู่นจ่ายนี่ซื้อหยุกซื้อยาเนอะ
บางทีไม่ไหวก็ไปนอนโรงพยาบาลอะไรพวกนี้ครับมันก็โรคคนแก่เนอะ

ไตก็เป็นโรคที่ค่อนข้างจะใช้ค่ารักษาสูง
แล้วก็เป็นเบาหวานเลยต้องฉีดอินซูลินตลอด
สุดท้ายมรสุมที่พี่เพิ่งโดนล่าสุดเลยเนี่ยคืออะไร?
บ้านเช่าที่เราเช่าอยู่หลังก่อนแล้วเราก็ติดเขาสามเดือนเนอะ
แล้วก็เราจะเอาไปให้เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก
คือเขาจะปรับปรุงใหม่ครับ เราก็เข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรเนาะ ค่ะ
ก็เลยย้ายออกจากตรงนั้น
คือตอนนี้มรสุมลูกสุดท้ายของพี่ก็คือว่า

ตอนนี้ก็ย้ายมาเช่าอยู่ที่นึงนะครับ

ถามคุณภรรยาพี่ผ่านอะไรกันมาเยอะแยะมากมายเลย
พี่รู้สึกยังไงกับสามีคนนี้บ้าง

เขาทำเปิ้ลเสียใจแต่เปิ้ลก็ให้อภัยตลอด
เปิ้นได้ตังค์มาเท่าใดเปิ้นก็หื้อเฮาหมดอะ

ที่เปิ้ลทำได้ขนาดนี้
มีเรื่องในใจอะไรที่ยังไม่เคยบอกสามีเลยไหมคะ?
ที่แบบเป็นความเก็บกฎเป็นความกดดันของเรา

เสียใจที่ว่าทำให้ไฟไหม้บ้าน
มันเป็นอย่างที่อยู่ในใจตลอดไม่เคยลืมอะเจ้า
เพราะว่าตอนนั้นเขากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวได้เนอะ
คือว่าสบายแล้วอะแต่ว่ามันกลับมาให้เปิ้ล
มีภาระเพิ่มขึ้นเนี่ย มันมันหลายอย่างเจ้าอธิบายบ่ถูกอะ
บางครั้งขี่มอไซค์ไปก็แบบอยากให้รถจน
มันแบบ ป้นไปเลยอะแบบต้องมาสร้างภาระเปิด
แบบมันต้องมาลำบากกับเขาแล้วอะ
แล้วก็มาคิดถึงลูกสาวก็เลยบักกล้าบักกล้าตัดสินใจ
เพราะว่าห่วงคนนี้ขนาด
คือตอนนี้เรื่องในใจภรรยาคือเขามีความรู้สึกผิด
รู้สึกแย่กับเรื่องที่เขาทำไฟไหม้
พี่ให้อภัยเขาไปหรือยัง?
ก็ผมให้อภัยเขาตลอด

เพราะเหตุการณ์อย่างที่เราไม่อยากให้มันเกิดเนี่ยมันเกิดได้อยู่แล้ว
พี่คะบอกตรงนี้มันไกลไปอะ
พี่เดินไปจับมือกันแล้วพี่บอกเขาได้ไหม
เรื่องตรงนี้จะได้ถอดถอนออกไปจากใจเมียพี่สักที
ไปพี่เพิ่มภูมิเดินไปบอกเขาหน่อยว่าพี่รู้สึกยังไงกับเรื่องไฟไหม้ตรงนั้น

ต่างๆที่มันผ่านมาหลักๆบอกว่าเรื่องน้อยเรื่องใหญ่

ตอนนี้เราต้องคิดว่าอนาคตของเราที่จะไปตั้งหน้า

กับคุณพ่อคุณแม่ไหมครับเป็นห่วงมาก คือหนูก็แบบ น้องเคยเห็นพ่อแบบเป็นอย่างการนี้เดียค่ะ
แล้วก็เห็นแม่ทำงานมาได้ด้วยความที่

ต้นว่าก็เลยหารายได้พิเศษทำงานกลางคืน

ก็รีบไปตั้งร้านขายสาระเป๋า

เงินตรงนั้นก็เอามาเป็นค่าขนม

แบ่งเอาให้พ่อกับแม่ไว้เพราะมันก็ภูมิใจ

อายก่อถ้าพ่อกับแม่จะอู้เอี่ยวอากาศ
น้องบอกว่าน้องบอกเคยอายเลยที่น้องเกิดมาจน
คือน้องต้องขอบคุณพ่อกับแม่มากกว่าค่ะที่

ได้ทำอะไรอย่างหลายอย่างเป็นด้วยตัวเก่า
ทุกวันนี้น้องพยายามเข้มแข็ง

เพราะว่าอยากให้พ่อกับแม่เปิ้ล
ไว้ใจว่าน้องเอาตัวรอดได้

แล้วน้องบ่อยากให้เปิ้ลลำบากน้องเอ็นดู
เวลาแบบกลับบ้านมาแล้วหันไปแบบ
เครียดเรื่องสตางค์ไงค่ะ

เราก็อยากแบ่งเบา หนูคิดว่า

ค่ะ หนูอยากให้พ่อกับ

ตอนนี้เราจะเริ่มกันแล้วแต่ว่าถามหน่อยว่าตอนนี้พี่เพิ่มภูมิ
มีหนี้อยู่ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
เกือบเกือบหกแสนนะครับตอนนี้
มาถูกรายการแล้วครับคุณเพิ่มภูมิ
เรามีเงินมีทุนนะครับให้เอาไปใช้สู้ชีวิตนะฮะ

สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทถ้าคุณเพิ่มภูมิทำได้
ร้องไปถึงเพลงที่สิบ และวันนี้คุณเพิ่มภูมิมารายการของเรานะครับ
ตั้งใจจะเอาเงินทุนไปสู้ชีวิต เท่าไรครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตผมต้องการเงินไปสู้ชีวิตหกแสนบาทครับ
หกแสนบาท ร้องสิบเพลง

นิ่งมากเลยหนูดูไม่ออกว่าพี่รู้สึกอะไรอยู่ตอนนี้
ผมกังวลอยู่ครับ

เพลงนี้ผมเคยร้องอยู่นะครับแต่ว่ามันนานแล้ว

กี่ปีหรือว่ากี่เดือนอะไรกันแล้วครับ

กลางปีไม่ใช่ปีนี้นะครับปีปีปีที่แล้ว

ปีห้าแปด โหนานเหมือนกันนะพี่ถ้าอย่างนั้นนะคะ

คุณเพิ่มภูมิจะต้องสู้

แต่มีอีกหนึ่งสิทธิ์นะครับนั่นก็คือ การใช้ตัวช่วยนั่นเอง
มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายนะครับมีตัวช่วยต่างกันไปซึ่งช่วยได้จริง
คุณเพิ่มภูมิมีสิทธิ์เลือกได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
คุณเพิ่มภูมิครับตัวช่วยจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ เพราะอะไรอะคุณพี่ผมอยากรู้ เพราะว่า
เพลงนี้เขาแต่งดีครับเพลงนี้นะครับ

ก็ไม่เกี่ยวกับเราเราร้องได้ไหมอะ ฮะ เขาแต่งดีมากผมก็

คนหัวใจโทรมเป็นลมหมดแรง
เพราะคนชื่อแดงหลบลี นีนา
เธอทิ้งพี่เลยไม่เคยคืนมา
อยากรู้นักหนาไปร้ายหรือรุ่ง
คนหัวใจโทรมเป็นลมอ่อนล้า
เพราะเธอชอบมาบอกรักให้ยุ่ง
เธอคิดเช่นไร หนีไปเมืองกรุง
อยากรวยเงินถุงจึงทนไม่ไหว
เธอบอกให้รักแล้วหักใจลา
เธอรู้ไหมว่าพี่ช้ำแค่

กลับมาหาพี่ที่รักพี่ยังอภัย
เริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมคนดี
คนหัวใจโทรมเป็นลมหมดแรง
เพราะคนชื่อแดงไม่นึกถึงพี่
โปรดคิดเมตตาย้อนมาบ้างสิ เธอมานายนี้ ใจพี่ เสื่อมโทรม มีขาด
พร่องหล่นคำไหนไปอะไรไปยังไงมีไหม มีไหมครับ ไม่มีนะ ร้องได้อย่างเต็ม ไม่มีครับ โอ้ย
เสียงเต็มพลังดีมาก เสียงดีพี่เพิ่มภูมิ

ตายตายตายตายตายนี่ถ้ามีลูกนะอยากบวชแล้วให้พี่ไปร้องงานบวชเลยค่ะ เออ

เอาใจช่วยคุณเพิ่มภูมิมาดูกันนะครับ
เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทคุณเพิ่มภูมิร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ